คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะวันนี้มีคนไปเจอศพชายปริศนาคนนึง
เสียชีวิตลักษณะน่าจะเสียชีวิตมาร่วมเดือนแล้วล่ะ
มีป้ายไวนิวห่ออยู่กลางทุ่งปลูกผัก
ญาติคนหนึ่งออกมาแสดงตัวบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายที่หายตัวไป
เมื่อวันสิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวาคม
เสียชีวิตจากอะไรแล้วทำไมศพถึงมาอยู่ตรงนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ เห็นรองเท้า อืมไถแล้วมันดังก๊อบแก๊บ ค่ะ
คำบอกเล่าของนายเพียรเลิศชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลพวา
อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งเป็นคนขับรถไถหน้าดินและพบศพชายเสียชีวิตปริศนาเป็นคนแรก

ห่อคลุมร่างไว้ถูกทิ้งบนด้านดินแปลงปลูก

สภาพศพเห็นชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะชัดเจนว่าเป็นศพมนุษย์
ขณะที่เสื้อผ้ารองเท้าระบุลักษณะเป็นเพศชาย
ที่ผ่านมาพื้นที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเนินสามศพ
นานแล้วสมัยไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้เห็นเขาว่ากันนะ

เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบศพมีลักษณะเปื่อยยุ่ย

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน
แดงดำคาดขาวคาดว่าเป็นศพเพศชายวัยกลางคน
อดคล้องกับข้อมูลจากญาติบุคคลศูนย์หายในพื้นที่
หมู่บ้านรายหนึ่งที่ออกมายืนยันว่าน่าจะเป็น
นายอานัทคนทาอายุ สี่สิบสาม ปี หรือกล่องลูกชายที่
หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
หลังไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนก่อนยืมรถจักรยาน
ยนต์ของเพื่อนไปซื้อเบียร์แต่แล้วกลับหายตัวไป
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ ผู้เป็นแม่มั่นใจว่าศพที่
พบเป็นลูกชายเพราะจำเสื้อผ้าและรองเท้าของ
ลูกชายได้และติดใจสงสัยว่าที่ลูกเสียชีวิต
เพราะความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดในพื้นที่หรือเปล่า
หลังลูกชายเคยมีประวัติเสพยา
และเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกจากเรือนจำมาเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อย
ตายถ้ามีชีวิตอยู่แบ่งขึงไว้ แต่แปลกใจอย่างว่าทำไมเขาไม่โทรหาเขามีลูกไม่
ไม่โทรหาแม่บางจะกิ้งเดียวก็ยังดีก็ต้องโดนทำลาย
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้แบบไหนทำแบบไหนตายลักษณะแบบเนี้ย แม่ก็ไม่รู้ ต้องเป็นก็ไม่งั้นไม่ห่อไม่พันอะไรมาทิ้งกันนะ มันไม่ คิดว่าเป็นฆาตกรรมไหมแม่
รู้พฤติกรรมมันเลยทุกวันนะพอมันมันอยู่ถ้าคนแวดวงนี่แม่ก็ไม่อยากยุ่งไง เลย
ไม่รู้ เคยเตือน กว่าให้เลิกให้หยุดนะ จากเหตุพบศพชายรายนี้ทำให้เพื่อนของในกล่อง
ผู้สูญหายออกมายืนยันว่าศพที่พบต้องใช่ในกล่องเพื่อนของเขาอย่างแน่นอน
เพราะจำเสื้อผ้าและรองเท้าที่ในกล่องสวมใส่ในคืนนั้นก่อนหายตัวไปได้
ภาพสุดท้ายของเพื่อนคือยืมรถจักรยานยนต์ของเขา
ขี่ออกไปซื้อเบียร์แล้วไม่กลับมาอีกเลย
รุ่งขึ้นพยายามตามหาก็ไม่พบ
เชื่อว่าสาเหตุที่เสียชีวิตอาจจะมาจากปัญหาหนี้สิน
หลังอดีตแฟนสาวของในกล่องเคยเปลยว่า
เพื่อนเคยถูกทวงหนี้นอกระบบหลายครั้ง
พร้อมขอให้ตำรวจช่วยตามหารถจักรยานยนต์ที่หายไป

หลังได้รับความเดือดร้อนจากการผ่อนรถ เมียเก่าก็เคยบอกว่า เขาเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบอยู่ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมันตามทวงอยู่เลย อืมเท่าไหร่คะ
ขณะที่อดีตแฟนสาวของในกล่องถูกตำรวจเชิญตัว
เข้าให้ปากคำที่สพแก่งหางแมว
แต่ปฏิเสธการให้ข่าวโดยยืนยันเพียงว่าศพที่พบใช่อดีตแฟนหนุ่มอย่างแน่นอน
เพราะจำเสื้อผ้ารองเท้าของอดีตแฟนนุ่มได้ดี
แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุที่อดีตแฟนหนุ่มไปเสียชีวิตตรงนั้นได้อย่างไร
ยืนยันไม่ใช่ปัญหาความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตแฟนนุ่ม
จึงขอให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดี